สวัสดี ค่ะข้าวใส่ไข่ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ครับผมผมตอนแรกจะนั่งปกตินั่งตรงนู้น บอกแล้วตั้งแต่แรกเลยสด ก็ดี
เจ้าที่เข้ามาก็ต้องเข้าที่ ครับผมสวัสดีพี่หนุ่มด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่หนุ่มมากเลย
คิดถึง ใส่เสื้อคล้ายๆกันเลยนะมีลายลาย
มาข่าวแรกในวันนี้นะครับ
วันนี้เนี่ยนะฮะเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมง

ว่าบริเวณหน้าอาคารสมเด็จย่า
เจ้าหน้าที่นะครับเคลื่อนย้ายร่างพลเอกเปรมติณสูรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ถึงแก่สัญญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาไปยังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร
ขณะที่ในการเคลื่อนย้ายร่างของพลเอกเปรมได้มีทีมแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามีเจ้าหน้าที่พยาบาลทหารและญาติยืนเรียงแถว
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายร่างของพลเอกเปรมลงมายังอาคารไปยังรถพยาบาลซึ่งเป็นรถตู้สีขาว
โดยร่างของพลเอกเปรมถูกคลุมด้วยธงชาติไทยโดยมีพลตรีนิติตินสุรานนท์นายทหารนอกราชการซึ่งเป็นหลานของพลเอกเปรม
เป็นผู้ถือรูปถ่ายของพลเอกเปรมนำหน้าขบวนเคลื่อนร่างนะครับคุณผู้ชม
ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์
ไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลเอกเปรมณพิที่นั่งทรงธรรม
ทางด้านนายวิศนุเครืองามรองนายมนตรีฝ่ายกฎหมายกล่าวว่า
ตนเองนั้นรู้สึกเสียใจและตกใจ
รวมถึงอะไรที่รู้ว่าพลเอกเปรมประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษถึงแก่อสัญกรรม
และที่ผ่านมายังเคยทำงานร่วมกับผลเอกเปรมในบางระยะ
เห็นเจตนาที่ดีความตั้งใจดีในการอุทิศตน
เพื่อส่วนรวมของประเทศชาติมาโดยตลอด
ทั้งบางเรื่องที่เป็นข่าวและเรื่องที่ไม่เป็นข่าว
โดยก่อนหน้านี้นะครับที่พลเอกเบรมจะถึงแก่ศัลยกรรมไม่ถึงเจ็ดวัน
ได้มีนายพลท่านหนึ่งติดต่อมาบอกว่า
พลเอกเปรมต้องการบริจาคทรัพย์สินให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนส่วนมาก
เพราะท่านไม่ต้องการเก็บเอาไว้
โดยระหว่างที่กำลังคิดว่าจะทำโครงการและบริจาคทรัพย์สินอะไรบ้าง
เพื่อส่วนรวมท่านก็มาจากไป
ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลที่สำคัญของประเทศ
และอาจเป็นการสูญเสียของภูมิภาค
เนื่องจากองค์การต่างประเทศ
ต่างร่วมการแสดงความไว้อาลัยกับทางพลเอกเปรมครับ
ก็ขอแสดงความไว้ อาลัยกับพลเอกเปรมด้วยนะครับ ค่ะ ครับใช่ครับ
ท่านเป็นรัฐบุรุษที่ยิ่งใหญ่จริงมากนะฮะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยด้วย
มาถึงเรื่องราวต่อไปบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของหนุ่มช็อกเจอชายชะกันโดดขึ้นหน้ารถฮะ
ร่ายเวทมนต์ก่อนชักมีด

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับชื่อว่าสุวรรณลมดวงนะครับผม
โดยโพสต์ภาพพร้อมข้อความเตือนภัย

เอามีดขึ้นมาแล้วไหว้มองเข้ามา
ดูหน้า ยังไงต่อฮะ หลังจากนั้น

แล้วก็เอามีดเนี่ย ฟันไปที่หน้ารถ
ฟันไปที่กระจกรถแล้วก็แทงไปที่กระจกรถนะครับ
ผมนะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงใกล้บ่ายโมง
เมื่อวานนี้นะครับตั้งใจเดินทางไปร่วมงานขาวดำแม่เพื่อนสนิท
แล้วก็จะผ่านไปเยี่ยมน้องสาวแถวบ้านบงเหนือ
อำเภอสว่างดินแดงนะจังหวัดสกลนคร
โดยมีตัวผมแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกชายคนเล็กอีกสองคน
เดินทางผ่านมาที่ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง ครับนะฮะ
บริเวณเยื้องหน้าอบตคอใต้ครับห่างประมาณสามร้อยเมตร
มีชายชะกันได้ยืนอยู่กลางถนนสองเลน
พยายามวิ่งหารถคันนั้นคันนี้ให้จอดครับ
ขณะรถผมผ่านไปถึงเนี่ยก็โดนมาดักที่หน้ารถครับ
แล้วก็ปาดหน้ามาผมเลยต้องหยุดรถครับ

อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมมันกระโดดขึ้นหน้ารถ
ชักมีดยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์แทงมาที่กระจก
ฟันที่กระจกหน้ารถทำให้ผมตัดสินใจ

แต่ทำไม่ได้มากเพราะว่ามันเกาะแน่นมากครับ
แถมมีรถข้างหลังแล้วก็ด้านข้างผมบีบแต่ตลอดเวลา
จึงตัดสินใจแวะเข้าไปที่อบตคอใต้

มันพยายามใช้มีดมาแทงด้านคนขับนะฮะแล้วก็กระจก
แล้วก็ประตูรถอีกนะครับพอตีรถห่างออกไปได้เนี่ย
ได้ยินเสียงมันพูดว่ากูขอเงินไม่ได้
มึงต้องเจอแบบนี้ นะครับผม เอา
อาการเหมือนคนเมายามากกว่าเป็นคนบ้าสติไม่ดี
ดูเหมือนมีเวทมนต์คุณสัยแต่พอตั้งสิ่งได้
ผมก็รีบโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อให้เขามาช่วยเหลือ
แล้วอ่าและแล้วเนี่ยก็เหมือนหนังไทยพอดี

ตำรวจมาช้าไป นะครับ ผม ฮะ นะครับแล้วเขาก็แฮชแท็กขอบคุณรถคันอื่นที่จอดรถรอช่วยเป็นพยานนะครับรวมถึงคุณป้าคุณลุงบริเวณนั้นด้วย นะครับ ก็ รู้สึกตอนนี้จะจับตัวได้แล้ว นะฮะเออ
ก็อยากให้ท่านช่วยบอกข้อมูลให้ตำรวจด้วยนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือเนื่องจากเป็นอันตรายต่อคนโสดส่วนมากนั่นเอง

ก็ติดยา

ชาแต่คือมีวิชาแต่ไม่มียาไง

เขามีบริกรรมคาถาแล้วปักลงไปเนี่ย
ไม่เขาจะให้รถหยุดเขาจะเอาตังค์แค่นั้นเอง

พอเขาลงมาเสร็จเขาก็บอกกูขอเงินไม่ได้มึงก็ต้องเจอแบบนี้

ทำไมฮะ

โอเคนะคะใส่แว่นนิดนึง เชิญเชิญเชิญ แปลงร่างแปลงร่างก่อน ฉันอยู่ข้าง
ข้างไอ้สองตัวนี้ฉันกลัวกลัว ครับผมก็กลัวฮะตอนนี้ ผมผมก็กลัวคร
กลัวพี่ชายผม เออปากเรามันดีกันทั้งนั้นน่ะไอ้ไอ้ไอ้คนที่มันนั่งตรงนี้นะปากมันดีกันทั้งนั้นน่ะแต่ละคน ช่วงนี้ไม่ค่อยยิ้มเลยเป็นอะไรไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ดำไปไหน ไปไหนวะเนี่ย

ลองกับพ่อ ไปอยู่คุณพ่อ จัดแจงคุณพ่อ รองประธานสภา ครับผม ไปอยู่กับ รองประธานสภา ใช่ใช่ นะ นะฮะ

เขาก็จะมีรายงานข่าวมาว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ค้นพบนะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เมื่อหน่วยอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยโอหลงนะซึ่งก็อยู่ในมณฑลเสฉวนประเทศจีนนี่แหละค่ะ

อันนี้เป็นภาพแรกของโลกเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณสักสองกิโลเมตรนะคะ
โดยเป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่ตอนช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

มีผู้เชี่ยวชาญเขาวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นโรคผิวเผือกมากกว่า นะฮะ
ก็อายุอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนี่แหละค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือขาวล้วนไปจนถึงแม้กระทั่งกงเล็บนะฮะก็ยังขาว
แต่มีดวงตาเท่านั้นที่เป็นสีแดง

ปลายจมูกก็ไม่ขาวมากก็ดำอยู่แล้ว
ขนาดหูยังขาวเลยเห็นป่ะ เอออะด้านกลุ่มผู้เชี่ยว ใช่ฮะ

สากลเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะคะว่า นักวิจัยจากคณะชีววิทยาของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ย
เขาได้แสดงความคิดเห็นว่าแม้ปรากฏการณ์กลายเป็นสีเผือกเนี่ย
จะพบในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหลายกลุ่ม

แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ยาก
เพราะว่าภาพแพนด้าเผือกที่บันทึกเอาไว้ได้ครั้งนี้เนี่ย

ที่แสดงให้เห็นว่ามีแพนด้าลักษณะนี้หายากยังมีอยู่

หากแพนด้าตัวนี้นะคะมีการผสมพันธุ์จนมีลูกออกมา
มันก็จะมีการส่งยีนสีเผือกเนี่ยนะคะไปยังรุ่นลูก อีกหรือไม่เนี่ย

ดังนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยต้องคอยติดตามต่อไปนะฮะ
สังเกตการณ์ต่อไปว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือไม่เท่านั้นเอง
ซึ่งก็แบบว่าเราไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยตั้งแต่เกิดมาอย่างนี้มันผิดปกติไหมอะ
อันนี้มันคือแพนด้าจริง แพนด้าจริง
แพนด้าจริง ทำไมดูเหมือนไม่แพนด้า
ถ้าเป็นหมีขั้วโลกมันจะจมูกมันจะยาวกว่านี้พี่หนุ่ม

ผมดูมันไม่ใช่เป็นผมดูมันเป็นเหมือนหมีภู
ใช่ใช่ใช่ ดูดิหมีภูไง
เหมือนภูอะผีภูอะ มีภูสีเหลือง
ไม่รู้จักหมีภูเหรอ ไม่รู้จักเป็นไรอะหมีภู
เป็นตุ๊กตาอย่างนี้เหรอ เออมันเป็นการ์ตูน

กินน้ำผึ้ง อ๋อมีพูดการ์ตูนนี่พูดถึงการ์ตูนไม่มี
ไม่ใช่นี่มันหมีแพนด้าเผือกจริง
ตาแดงจริงแล้วตาสีแดง ครับผมนั่งนั่งมอไซค์มา
อันนี้เขาถ่ายด้วยแสงอินฟาเลสไงมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็แปลกประหลาดเพราะเหมือนคนเผือกอะคนมันก็มีเผือกใช่ไหม
แต่ว่าเขายังจับไม่ได้ใช่ไหมพี่ม้า ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันอยู่ใน สวนไม่ได้ป่าอนุรักษ์ของธรรมชาติโอหลง
เขาจะไม่มีการจับสัตว์อย่างนี้แบบเด็ดขาด ครับผม

จะเป็นยังไงช่วงหน้าสักครู่เดียวฮะ

เอาล่ะมาถึงเรื่องราวของโจรไอ้โม่งฮะคุณผู้ชมครับ
เอ๊ะวันนี้คุณอ่านข่าวแต่โจรๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โจรกระโดด ใช่ใช่

ครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวจะกลับเนื้อกลับตัวนะครับ

นะฮะจะตีให้ปากตีให้ปากมัน
โจรไอ้โม่งบุกเดี่ยวจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
พนักงานใจเด็ดคว้าไม้ถูพื้นฟาดจนหักครับ

สพเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
รับแจ้งเหตุจี้ชิงทรัพย์นะฮะพนักงานสะดวกซื้อ
ที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะริมถนน
ท่าช้างสามชุกนะครับผม
หลังจากได้รับแจ้งรายงานว่าผู้บังคับบัญชา
เนี่ยได้ทราบนะก่อนเดินทางไปที่
ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่สืบสวนนะสพเดิมบางนางบวช
แล้วก็ชุดสืบสวนสพจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบพนักงานสามคนเป็นผู้หญิงนะครับ

ก่อนเกิดเหตุขณะที่ตัวเองเนี่ยนะฮะกำลังยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์
ภายในร้านสะดวกซื้อได้มีคนร้ายเป็นชายครับ
สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร

เดินเข้ามาภายในเนี่ยทำท่าเหมือนจะซื้อของ

ก่อนจะเดินมาสั่งซื้อบุหรี่ที่เคาน์เตอร์
จากนั้นเนี่ยก็ได้ส่งเงินครับให้พนักงานจำนวนหนึ่งร้อยบาท
ก่อนจะแสดงตัวเป็นคนร้ายชักอาวุธมีด

จี้บังคับพนักงานหน้าเคาน์เตอร์คนหนึ่ง

จากนั้นเนี่ยเพื่อนอีกสองคนเมื่อเห็นเพื่อนถูกทำร้าย
ใช้มีดจี้จึงพากันวิ่งออกทางประตู

ซึ่งอยู่ด้านข้างร้านให้มาช่วยนั่นเอง

บังคับพนักงานให้เปิดแคชเชียร์ที่เก็บเงิน
แล้วก็หยิบธนบัตรมาธนบัตรรวมไปแล้วประมาณ สามพัน บาทเศษ
เดินออกจากร้านสะดวกซื้อเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับผู้จัดการ
พร้อมพนักงานทั้งสองคนกลับมาสมทบครับ
ก็เลยเอาไม้ถูพื้นเป็นอาวุธฮะ
วิ่งไปต่อสู้คนร้ายโดยฟาดเข้าที่กลางหลัง
คนร้ายเนี่ยจนไม้ถูพื้นหักครับ

จึงรีบวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ริมถนนเนี่ยห่างประมาณ หกสิบ เมตร หลบหนีไป
ฮะหลังเกิดเหตุเจ้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้เชิญตัวพนักงานสาวทั้งสามรายที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
มาให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้

พนักงานเก่งเนอะ กล้าจังเลยอะ เก่งฮะ เพราะว่า

ไม้เอาอยู่ใช่ยาว

สวนไม่ได้ เดี๋ยวมันเปี้ยง ป้าง เออตัวมันฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ปืนจริง ปืนปลอม
เป็นมีดหนูก็สู้อยู่นะ สู้ โอ้โหตั้งสามพันตรงนั้น ใช่ถ้าเป็นมีดยังพอได้อยู่ สู้ไหมสวก
แล้วเราก็มีคนเยอะกว่า ถูกถ้าสมมุติเจอโจรเอามีด
มาเนี่ยสบายช่วงไหม ดาบระดาบ

อย่างเดียว มันฟันไม้คุณหักเลย

ผมเอามีดปอก นั่งกินมะม่วงสุก
กัน ครับผมนะฮะเผื่อไอ้บ้า

ผมตรงนี้ เออฉลาดนะ นี่รู้เรื่องเกี่ยว คุณม้า

ดวงไม่ค่อยดีอะ ดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้ไม่ค่อยอยากรู้เรื่องใคร ระบบ
สุริยจักรวาลเนี่ยเขามีดาวเคราะห์

เนี่ยนะ เป็นดาวเลิกมีระ

หมดเนี่ย สี่พัน ดวง ซึ่งจะมีดาวเคราะห์ระบบ
ประมาณที่เรียกว่าใหญ่อยู่เนี่ยนะ
มาณอยู่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะที่ใหญ่กว่าโลก
กอย่างเช่นดาวที่มันมีก๊าซ

อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเนี่ยมองข้ามเนี่ย

ไป เขาก็เลยไปพิจารณา

ดวงเล็กเนี่ยไปศึกษาค้นคว้า

เรามากเลยมันมีลักษณะใกล้เคียงกับ
โลกของเรามากใช่ มีอยู่ทั้งหมด
ดวงอะ เออดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดโลก

ดาวอะต่างดาวยังไง ไม่มี
แล้วอยู่ดีให้ผม
ย้ายไป ไปยังไงพี่ม้า ให้เราย้ายไป เรา
ก็นั่งจรวดขึ้นไป เออแล้ว อ๋อเหรอ

ระเหยก่อนไหม

มันมีอากาศเนี่ยนะใกล้เคียงกัน

ได้เข้าใจป่ะเออแต่ว่าไอ้พวกมนุษย์ต่าง

รู้มันไม่ใช่ มันมีออกซิเจนเหรอพี่ม้า
ใกล้เคียงไง เออ เรื่องของ มีออกซิเจนมี เอช โอ มีน้ำมี

คิดว่ามันน่าจะมีน้ำอยู่ใน
ดาวเคราะห์อันนี้ เข้าใจไหม โอเค

เนี่ยเพียงแค่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของโลก
สมมุติว่าร้อยหนึ่งก็หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
วายอะไรกับชีวิตฉัน นี่

มันร้อน เอออากาศมันร้อน

เอาใหญ่นะเนี่ย นี่มันรูปร่าง

อนาคตต่อไปน่าจะมีการสำรวจ มีสิทธิ์เพราะว่าอะไร
ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ดวงใหญ่ที่สุดเนี่ยมันไม่เกินสองเท่า

คำนี้เปล่าดังนั้นเนี่ยการสำรวจก่อนหน้านี้

ที่ถูกมองข้ามขนาดเล็กอันนี้เนี่ย

มันเนี่ยจะมีแบบว่านักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจวิเคราะห์ทั้งข้อมูล
อะไรประมาณอย่างนี้นะซึ่งเราอย่าไปรู้เรื่องเลย
แต่เราให้รู้เรื่องเพียงแต่ว่ามันสามารถที่จะทดสอบเนี่ย
นะ ได้ ได้จริงๆคือ คุณเข้าใจไหมว่า งั้นพอแค่ นี้
มันเนี่ยนะจำเป็นที่จะต้องหาที่ใหม่อยู่กันแล้ว
เพราะว่าสภาพของโลกเราเนี่ยมันก็เริ่มที่จะอย่างที่
สรุปข่าวนี้ง่ายคือกำลังพบดาวดวงใหม่อีกสิบแปดดวงที่คล้ายโลกเท่านั้นเอง
อยู่ที่ว่าจะมีการสำรวจเมื่อไหร่ เออแปดดวง

ไปลิงก์ถึงเขาอีกแล้วเนี่ย แล้วของคุณแม่มาก็ด็อกเตอร์เขาก็มองคุณแม่เป็นด
เขา นะครับผม เอาไปอีกเรื่องหนึ่ง พี่มารู้จักนี่ไหม ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปก่อนเลยเนี่ย

มันจะคล้ายกับโสมพี่

ถ้าสมมุติว่าย่อส่วนเหมือนกับหัวไชเท้า หัวไชเท้าที่เราไปตากแดดแล้วแห้ง
ย่อส่วนแบบนั้นที่ผมผมได้มาเมื่อวาน ไม่รู้เหมือนกันเปล่านี่ไงแบบนี้เลย นี่
นี่นี่นี่นะฮะ คืออย่างนี้ที่ถามแบบนี้เพราะว่าผู้สื่อข่าวเขาได้รายงานมานะฮะว่า
ที่วัดห้วยชินศรีนะครับที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ
เขาบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปพากันขุดว่านจักรจันทร์ บริเวณรอบอุโบสถนะฮะ ครับ
ก็เรียกว่าชาวบ้านหลายคนเนี่ยฮะไปถึงแล้วก็เจออย่างนี้ก้มเงยก้มเงยอยู่แบบนี้
เพื่อขุดหาว่านจักรจันทร์ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินคล้ายกับดอกเห็ดสีแดงอมชมพู ฮะ
มันจะอยู่ตามพื้นดินใ ต้โคนต้นไม้พื้นหญ้าบริเวณโดยรอบอุโบสถนะฮะ ใช่ครับ
หากไม่ก้มมองเนี่ยเขาบอกว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยนะต้องใจเย็นใช้ความช่างสังเกต
ซึ่งชาวบ้านจะใช้เหล็กแหลมนะครับแล้วก็ไม้ยาวเป็นอุปกรณ์เขี่ยหาว่านจักรจันทร์
จากลักษณะที่ชาวบ้านขุดได้เนี่ยจะเห็นเป็นตัวจักรจันทร์นั้นฝังอยู่ใต้ดิน
ส่วนบนดินนั้นจะโผล่มาให้เห็นเป็นเหมือนดอกเห็ดสีแดงอมชมพูเป็นจุดเล็ก ๆ แบบนี้นี่ นี่ ใช่ฮะ
เห็นไหมเป็นดอกเล็กชมพูชมพูอย่างนี้นี่นะฮะ
เขาบอกบรรยากาศเนี่ยนะครับการขุดหาว่านจักรจันทร์รอบอุโบสถที่วัดห้วยชินศรีเนี่ยคึกคักมาก
มีการเอามาขายกันนะ คู่หนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาท จนไปถึง หนึ่งพัน บาทนี่ก็มีนะครับ ครับ ฮะ
แล้วแต่ความสวยงาม เช่นมีเส้นหัวยาวเรียงไม่แตกหักก็จะได้ราคาแพงหน่อยขึ้นมา โอเค
ไปถามป้าสมคิดทัพเถื่อนนะฮะอายุหกสิบเอ็ดปีก็เป็นชาวบ้านแถวนั้นก็เปิดเผยนะว่า
หลังจากที่เพื่อนบ้านเนี่ยไปเล่าให้ฟังไปพูดกันปากต่อปากแล้วเพื่อนเองเนี่ยก็ไปหากัน
พอได้มาปรากฏมีโชคมีลาบอย่างที่นึกหวัง ตนเองเนี่ยก็อยากได้เขาบ้าง ฮะ
เมื่อวันก่อนนี้นะฮะก็เลยไปหาดูบ้างปรากฏได้มาสิบสองตัว
ก็เลยเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลนะฮะมีพุทธคุณด้านโชคลาภทำมาค้าขายดี
จักรจันทร์ที่นี่เนี่ยแปลกนะฮะชอบมาฟังพระสวดมนต์ในโบสถ์ทุกวัน
ตนเชื่อนะว่ายิ่งจะทำให้มีสิริมงคลเพิ่มมากขึ้นคือเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนั่นแหละ ครับ
ทีนี้ไปถามชาวบ้านที่ไปขุดว่าว่านจักรจันทร์เนี่ยนะฮะดียังไง
มีชาวบ้านบางคนบอกว่าปกติแล้วตนเองจะขุดเอาไปให้ลูกเอาไว้ค้าขายในกรุงเทพ
จะส่งมาให้ลูกเนี่ยแปดคู่แล้วเพราะว่าลูกสาวลูกเขยนั้นมีอาชีพค้าขาย
ลูกสาวเนี่ยเปิดขายร้านกาแฟอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ขายดีมากนะฮะ
ขายจนกระทั่งเครื่องทำกาแฟเนี่ยมันพังไปเลย โอ้สุดยอด
เออ เขาบอก ว่าที่พังเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมมันขายแบบไม่ได้หยุดพักจริงๆขายเครื่อง ไหม้อะ
ขายตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ปั่นกันอยู่อย่างนั้นแหละฮะ เออช่วงก่อนที่จะได้ว่านจักรจันทร์มา
ขายตามปกติเฉยๆแต่พอเอาว่านจักรจันทร์ไปบูชา เอาไปไหว้ในร้าน ลูกสาวโทรมาบอกทันที แม่ ว่า
แม่กาแฟปั่นดีมากตอนนี้ขายดีมากเครื่องพังไปแล้ว เนี่ยนะฮะครับ ต้องไปซื้อใหม่อะ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าประมูลกันประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะฮะตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ
เขาบอกทั้งนี้ธรรมชาติของจักรจันทร์เนี่ยอาศัยอยู่บริเวณต้นไม้นะฮะ
ซึ่งภายในวัดห้วยชินศรีนั้นมีความอุดมสมบูรณ์จักรจันทร์จึงมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ตัวจักรจันทร์เนี่ยเมื่อมีการลอกคราบนะฮะมันก็จะตกไปตายฝังอยู่ในดิน
เมื่อมีฝนตกลงมาเนี่ยนะครับที่ตัวจักรจันทร์ก็จะมีเห็ดราเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกออกมาคล้ายกับดอกเห็ดเล็กๆโผล่มาจากดินนะฮะ
ชาวบ้านนะครับที่มาค้นหาที่วัดแห่งนี้ก็สุดแล้วแต่ดวงคือเรียกว่าไม่ได้หาเจอกันทุกคนนะครับ
เมื่อมีพ่อค้าแม่ขายแผงลอตเตอรี่เขาก็มาหาเหมือนกัน เขาบอกว่าเอาไปเพื่อหาโชคลาภหน่อย ฮะ ครับ
เนี่ยนะครับ ทำวิธีกรรมไหมคะหรือว่าใช้ได้เลย
เอาพิธีด้วย เขาแล้วไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่
ถ้าจะคิดไปคิดมาเนี่ย ถ้าอยู่ที่เบสนะ เขาเรียกถังเช่า

อ๋อลักษณะคล้ายๆกันเป็นตัวหนอนน่ะ ใช่ป่ะ ก็จะเป็นพวก หนอน แมลงที่มันจะลอกคราบแล้วมันตายอยู่ในดิน
แล้วมันก็ไปฟักตัวขึ้นมา นะฮะ ใช่

ของพี่เช้าเมื่อวานนี้คือแปลกเหมือนกันนะว่า
เจอว่านจักรจันทร์เนี่ยเจอที่วัดหมดเลย

แล้วก็เจอเนี่ยคนชาวบ้านเนี่ย

สถ์เหมือนกัน วัดสามณีที่จังหวัดอุดรที่ เมื่อวาน คือวันนี้เหรอคะ เอาคุณไปมาเหรอ

ได้มากี่ตัวฮะ ขอผมได้ไหม ได้มาคู่เดียว ให้
ให้หมดเลยเดียวผมไปเอาใหม่

ไปแบบทำพิธีเลยไหม พี่ให้อาจารย์ที่พี่ นับถือให้ท่านลงอักขระให้เป็นพระนะอาจารย์ที่เป็นพระ
ท่านก็บอกว่าได้ไปแล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับการค้าขายร่ำรวยประมาณนั้นนะครับ
ก็ไม่ไม่ได้ให้อะไรพี่หนุ่มมานานแล้วครับ ครับผม เหรอฮะ
ให้โชคให้โชคเหรอให้โชคให้ลาภ
แล้วที่เขาขายไหมคะ

แต่ถ้าได้เยอะเนี่ยเขาก็จะขายกันหลักเท่ากับพี่หนุ่ม

อยากได้เหมือนกันค่ะ อยากได้ใช่ไหมฮะ จัดให้แองจี้ครับ อยากได้
เขาไปขายกันตัวละเจ็ดร้อยเอามาขาย

สวยนะ สองพันสี่จัดไป
ขอคู่นึงนะขอ คู่คู่ให้พี่หนุ่มคู่หนึ่ง
เหมือนทำอะไรผิดนะเราอะ ไม่ผิดแต่รักพี่เขา
ช่วงหน้าโป๊ปเบลล่าแอบหวั่นนะฮะกดดันภาคต่อบุพเพ
ผมลิขิตกลัวเหลือเกินว่าจะแป๊กหรือเปล่า นี่สิกลัวจะเป็นอาถรรพ์ช่วงหน้า
สักครู่เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาฮะ

เอาล่ะมาถึงเรื่องราวของน้องโป๊กับเบลล่ากันบ้างดีกว่า
นะฮะกดดันหวั่นพรมลิขิตซ้ำรอยแรงเงาสอง
แต่เปรี้ยงมาแล้วแป๊กบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ

ซึ่งเป็นภาคต่อของละครสุดฮอตนะครับ
เพสันนิวาสได้ส่งเนื้อเรื่องนิยายเก้าตอนแรกให้กับพี่หน่องอรุโนชานะครับ
Big Boss Broadcast ไทย Television ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ก่อนเผยตัวอย่าง บทนิยายบางตอนให้แฟนๆเนี่ยในแฟนเพจได้อ่านเป็นน้ำจิ้มนะครับ
งานนี้เนี่ยเมื่อได้เจอพี่หมื่นกับการะเกดก็คือคุณโป๊ปแล้วก็คุณเบลล่านะครับ
เผยว่านะฮะไม่ลังเลที่จะรับเล่นเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ไม่รู้จะซ้ำรอยแรงเงาสองหรือไม่
อนาคตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้นั่นเองนะฮะ
ไปถามน้องเบลล่าเบลล่าก็บอกว่าพี่หน่องบอกว่า
อาจจะสิ้นปีนี้คงได้ร่วมงานกันนะคะ
คือยังไม่มีการล็อกคิวแต่เป็นการบอกไว้น่าจะประมาณนี้
ซึ่งทุกคนเนี่ยรอมแพงปล่อยออกมาเบลล่าก็ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ
ถามโป๊โป๊ปก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะเหมือนแรงเงาสองไหมครับ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าละครมีทั้งขึ้นทั้งลงมันเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทำงานก็ตั้งใจทำงานมากอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่กับว่าพอออกไปแล้วเนี่ยจะถูกใจประชาชนหรือเปล่า
เรื่องนั้นจะดังหรือไม่เนี่ยเรื่องดังหรือไม่ดัง
อย่างเรื่องบุภเพตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะดัง
เราก็เล่นไปตามหน้าที่นั่นเองนะครับ
เบลล่าว่ากดดันไหมเรื่องนี้เนี่ยกดดัน
เรื่องกดดันตอนแรกเนี่ยไม่นะคะแต่ตอนนี้นิดหน่อยค่ะ
แต่ก็เล่นนะคะถามโป๊ปก็บอกกดดันไหม
ใจคนเรามันก็ต้องมีคิดบ้างแต่ก็เล่นครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็รับเล่นทั้งคู่นะฮะโป๊ปกับเบลล่า

ไม่แต่ถ้าเกิดเขาไม่เล่นก็ไม่ได้เพราะว่าคนติด

มาดูเรื่องนี้บ้างณเดชน์คอนเสิร์ตก็เพิ่งจบไป

เราจะเห็นเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงซีเควนต์การวาง

นานาแม้กระทั่งรูปร่างของณเดชน์

ณเดชน์เขาบอกว่าจริงเนี่ยคนดูเนี่ยมีพลังมาให้ผมมาก
ทั้งหลายถ้ามีพลังเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีพลังออกไปมาก

แล้วแบบว่าเขามีแบบว่าซีนแบบว่าเหมือนกับมาแซวเรื่องณเดชน์
เหมือนกับจะมาขอแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ต่าง

บอกก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่พี่ชอตเขาแบบมีไอเดีย

แบบว่าเรื่องราวของสองคนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น

ดังนั้นเนี่ยมันก็แบบเป็นธรรมดานะครับ

น้องกำลังแบบเป่งปังมากเลยตอนนี้
ทั้งคู่ก็เริ่มโตแล้วนะครับผม
แล้วมันมีซีนน้องยายาแบบว่า
คือน้องยาย่านี่ก็เป็นเกสใช่ไหม

นี่ต้องไปเห็นวิธีการเคลื่อนไหวนะ
ซึ่งแบบสุดเลยเหมือนแบบว่า

เลื้อยอยู่บนร่างอย่างนี้แบบสุริสุ
ซึ่งเราไม่ค่อยเห็น ยาย่าเนี่ย

พอลุคใหม่เนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบ

จริงตัวเขาหรือณเดชน์เนี่ยไม่หน่อย

ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นเนาะว่า

ลักษณะแบบนี้แต่เขาโตขึ้นเยอะ

ว่าอุ๊ยน้องดูแบบเรียบน่ารักนะ

คือเขาก็อยากจะมีแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง

ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ครับ

แต่ว่าเขาเป็นห่วงน้องมากกว่า
เขาก็อุตส่าห์มาช่วยทำโชว์ให้โดยเฉพาะนะ

จะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้

เราก็อยากจะทำอะไรคอนเสิร์ตเนี่ยนะให้มันดีที่สุดเท่านั้นเองให้ประสบความสำเร็จเท่านั้น เองอะก็เป็นเรื่องที่แบบว่าคือจริงๆดู ฮะ
แล้วมันก็โอเคสวยงามเหมือนที่ฉันว่า มันเป็นการแสดง ก็คือว่า ใช่
เป็นเวทีมันหมุนอย่างนี้ใช่ป่ะ พี่ไม่ดูเอา พี่ไปดูมาเหรอ
นี่พี่ไม่ต้องดูเลยนะพี่แค่ดูคลิปอย่างเงี้ยดู ไป โอ้จบคอนเสิร์ตตั้งแต่ต้นจนจบเลยคือดูอันนี้หน่อยอันนู้นนี่อันนี้เนี่ย เออ ก็มีถ่ายกันก็เป็นณเดชน์แบบว่าใส่ชุดขาว ก็เห็น แล้ว เอาเขามีถ่ายออกมากันใช่ ไหม คุณแม่กับ ด็อกเตอร์ซีนหวานกว่านี้อีก โอ้ที่ทะเลไงโอ้ เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมา เอาที่แอง จี้เหรอ เฮ้ยนี่มัน เข้าเรื่องได้ไง มันไปได้ไงวะ กำลังจะกำลังจะบอกกำลังจะบอกว่าซีนเนี้ยที่ณเดชน์เขาแบบว่าแอนตัวไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วยายาเขาเขาอยู่บนบนร่าง ของ เออแล้วก็ลอยตัวออกไปอย่างเงี้ยนะ หน้าอก อ่า

แต่พี่ม้าก็ไปทำที่ที่ทะเลด้วยนี่

ตบปาก ไม่มี หาย โดนทะเล

ทะเลดูด อ๋อเหรอ

นั่งหัวขบวนด้วย

ไอ้หนุ่ม ตูนเป็นยังไงว่าไหม

แต่ที่แน่สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะฮะ
เป็นภาพน่ารักนะครับที่คู่รักคู่นี้เนี่ย
เขาเอามาให้ดูกันตอนตีสามกว่ายี่สิบนาที
คุณตูนอธิวราเนี่ยนะฮะพาแดนซ์เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ
คือกำลังจะออกไปวิ่งกันเนาะแล้วก็คุณตูนเนี่ยก็เปิดเพลงนะครับ
เต้นท่าแบบนี้แหละฮะ อ่าคุณก้อยแกก็เลยถ่ายเอาไว้ บนรถ
แล้วก็เอามาออกให้ดูเนี่ยนะครับแต่ตอนจบเนี่ยคือเขาขำ
คุณก้อยเขาถามบอกว่าวันนี้ อ่ากินอะไร กินอะไร อ่าฮะ
จะสับหมูหรือสับไก่อ่า บอกสับไก่ก็คือเป็นทีมที่คุณตูนก็ชอบ
เขาก็สะดุ้งเลย เขาก็ไม่ยอมโดนสับใช่ป่ะเพราะเขาอยากจะชนะ
เขาต้องอยากชนะสิ อย่างนี้ต้องนอนกี่โมงไม่รู้นะพี่
ทุ่มก็นอนแล้วเพราะเร็วนี้เขาจะมีโครงการวิ่ง
ดีคุณไปวิ่งเขาไหม เหรอฮะ ผมเดี๋ยว ไปครับไปไป ฮะไหวไหมไหวไหมล่ะ
เดินให้ไหวก่อนเถอะเอง ยืนหายใจดีกว่า
เอาให้รอดก่อนตรงนี้ยืนหายใจเอาให้รอดไม่สุดก่อนดีกว่านะ
สู้ครับพี่ตูนไปวิ่งที่อีสานด้วย ครับ
พักก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ามากกี้ อะไร โอ้โห

มฮะ นี่ฮะ อ่า สบึม นี่ สบึม เขามีแต่คำว่าสบึม
มาจาเร่นี่สะบึ้มฮะ

โอเค

ตอนนี้เนี่ยเขาก็ลูกแฝดของเขาก็ผู้ชายคนผู้หญิงคนหนึ่งใช่ป่ะ

ส่วนน้องผู้หญิงก็คือมียา

ตายเหมือนตุ๊กตา น่ารักมากเลยทีเดียว เออน่ารัก
ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าพ่อแม่ที่ฮอตมากเวลา
พอนี้ก็ลูกใหม่เขาก็ออกมายอดไลค์ก็กระหน่ำกันวินาศสันตโล
แต่ที่แน่เนี่ยนะคนไม่ค่อยได้มองพี่ป๊อกและคุณพ่อแล้วนะ
เน็ตเนี่ยเขาก็เข้าไปคอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะคะมองข้ามพ่อข้ามลูกกัน

ผมนะฮะ ทำไม

ชี้เหรอ ชี้ไปคนละทาง ไม่ค่อยมี
โถ่เอ้ยนี่ฟาดเลย
ไปว่าพี่อย่างนั้นได้ไง ชี้ลงดิน ทำไมอะ โอ้โห ไอ้นี่ยิ่งปาก ไม่มีอะ หน้าอกออกออกออกเดินทางเหรอ ชี้อย่างนี้เลย
จากคนนี้ เออเด้อ บริหารทุกวัน เออน่ารักดีนะปึ๊บปั๊บ
ริหารทุกวัน เออเอาไปถึงคุณเจนสุดานะครับประกาศข่าวดี
คนที่สองแล้วบอกว่าน้องควินนะฮะมีเพื่อนเล่นแล้วฮับ เตรียมตัวเป็นคุณแม่ลูกสองนะครับสำหรับนักแสดงสาวคุณเจนนะฮะเจนสุดาปานโต โดยล่าสุด
เจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพท้องของตัวเอง

ว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองกับคุณสามีคุณพอลสิริสันนะฮะ ได้ห้าเดือนแล้วนี่นะครับ นี่ นี่ นี่ห้าเดือนยังท้องเล็กมากเลยนะ ครับ อือฮึ นะฮะ เร็วนะ ท้องสอง แม่เขาเป็นคนตัวนิดนึง แต่คอยดูนะห้าเดือน พออีกแป๊บเดียวนะจะอยู่ๆก็พลึบมาเลย จะไปเร่งช่วงหลังอะไรอย่างงี้นะนะครับ อันนี้อันนี้คนแรกก็ตัวโตแล้วน่ารัก

ตอบชัดนะฮะว่าตอนนี้รักกับน้องสันประชากรยังดีอยู่ไหม
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเจอแฟนถามบ่อย
แล้วก็ที่สำคัญคือนะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่
เพราะว่าดีเจต้นหอมนะฮะแล้วก็น้องซันประชากรหลังฝ่ายหญิงเนี่ย
รับหลานมาเป็นลูกบุญธรรมก็คือน้องปกป้องนี่แหละ

ช่วงหลังเนี่ยต้นหอมก็อยู่กับน้องปกป้องตลอดเวลา

ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีภาพคู่ความสวีท

จนแฟนอดสงสัยไม่ได้ว่า
สถานะของทั้งคู่ยังเหมือนเดิมไหม
แล้วก็ล่าสุดนะฮะสาวต้นหอมก็ออกมาโพสต์ภาพ
นั่งเหงาอยู่ริมหน้าต่างครับ
ที่ทำเอาแฟนเข้ามาคอมเมนต์สอบถาม
ด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าเยอะเลยทีเดียว

บอกทีว่ารักกันดีแม่หอม

ไขข้อข้องใจแฟนๆได้ชื่นใจกันว่ารักกันดีค่ะ

ให้สาวต้นหอมลงภาพคู่กับหนุ่มสันให้หายคิดถึงเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเจ้าตัวได้คอมเมนต์ตอบกับแฟนว่า

แล้วก็หอมก็งานเยอะด้วยน้องสันก็งานเยอะ

ไม่ก็เขาว่าแบบสวีทหวานมาตั้งนานแล้ว เนาะ ใช่
มันก็ถึงแบบว่าวันหนึ่งที่แบบว่า
ฮันนีมูนแบบว่ามันก็เลิกลาไปนิดนึง
แต่ช่วงหลังได้น้องปกป้องมาไง

ช่วงนี้พี่หอมอยู่กับปกป้องตลอดเลย
ไม่ดูแลสันหรือเปล่าหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่า

เป็นไงเฮ้ยโอ เคแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ ซึมๆครับผม

นางก็เล่าให้ฟัง เรื่องหลายเรื่องนะ เรื่อง งาน อะ ครับ อ๋อเออ ใช่ เขา

ไปตั้งเท่าไหร่อะ เออ อืม ถูกแล้วก็ แล้วก็มาเลี้ยงน้องปกป้องด้วยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งปกป้องก็ป่วยหนักด้วย เออ
หอมก็เครียดแล้วก็ต้องพาไปโรงพยาบาลตื่นเช้านู่นนี่นี่นั่น มานี่ก็มาโดนไอ้นี่อีก
ถูกต้องยังรักกันดีอยู่นะครับ ต้องไปทะเลาะกับ ทะเลาะกับคนนี้
คือน้องเนี่ยว่ายน้ำแล้วก็น้องก็สะบัดผมขึ้นมา
คุณกบเขาได้มีการแจงนะครับโพสต์รูปณดาแค่อยากแชร์ความน่ารัก
วอนบอกว่าอย่าดราม่า นะฮะคือวันก่อนเนี่ยนะฮะเอารูปของลูกสาวคือน้องณดาตอนเล่นน้ำเนี่ย เออ
ซึ่งเป็นช็อตสะบัดผมครั้งที่ไปเที่ยวเล่นน้ำกับเพื่อน
ล่าสุดนะครับนักแสดงมากฝีมือคุณกบสุวนันท์ปุณกันเนี่ย
ได้มีการโพสต์รูปน้องนาดาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นช็อตที่ทำหน้าเทอร์เลนส์
พร้อมกับเขียนแคปชั่นยาวเหยียดเลยนะฮะบอกว่าโพสต์รูปสะบัดผมในน้ำไปสองวันก่อน
มีคนทักว่าณดานั้นเป็นสาวกันเยอะบางคนว่าดูไม่เหมาะ
บางคนว่าดูสาวเกินไปบางคนบอกว่าไม่เรียบร้อยบางคนว่าแม่อยากเรียกเรตติ้ง เธอบอกอย่างนี้ครับว่าคืออยากจะบอกว่าเด็กๆถ่ายเล่นกันสนุกสนุกกับเพื่อน สี่ห้า คน สาวสะบัดกันใหญ่นะฮะ
แม่แค่มองว่าภาพสวยมากฝีมือการถ่ายขั้นเทพแม่เห็นถึงความสุขของลูกเลยอยากแบ่งปัน
ไม่มีความคิดเรื่องเด็กแปดขวบกับความเซ็กซี่ใดๆเลยค่ะ ไม่ดราม่ากันนะคะ ฮะ
อยากให้เห็นตอนที่อยู่กับแม่ซะจริงลูกแง่ของแม่ลูกลิงแท้
ซึ่งก็มีแฟนนะฮะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแม่กบเป็นจำนวนมาก
ก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่กับลูกเราตลอดเวลาอย่าไปแคร์นะแม่กบ
เรารู้ว่าลูกเราเป็นยังไงพินดาน่ารักร้อยคนก็ร้อยความคิดค่ะ
อย่าใส่ใจเลยนะคะ แล้วก็มีคนบางคนก็บอกคนที่ว่าก็ไร้สาระ ถูก
อย่าไปสนนะคะน้องน่ารักตามวัยยังไงก็น่ารักน้องเด็กนะ

สะบัดเหมือนแบบ อ๋อ

อ๋อเหมือนแบบเหมือนสาวอะเหมือนโฆษณา
แชมพูอย่างนี้เนอะ เออเหมือนสาวๆเวลาเขาไปทำอย่างเงี้ย

นี่นะก็จะเป็นภาพประมาณอย่างนี้

ทำไมคนจะต้องไปอะไรกับน้องไม่รู้เนี่ย

เป็นเทคนิคการถ่ายภาพเวลาที่แบบช็อต

ใช่ค่ะแต่แล้วน้องเขาเป็นนักยิมนาสติก

แล้วผมเคยเจอน้องอะ

เพราะฉะนั้นแล้วมองก็คิดในมุมที่

คือผมว่าจิตใจคนที่ออกมาพูด
อกุศลเอง แล้วก็เที่ยวไปไปพูดไปวิจารณ์คนอื่นเขา ถูก
บางทีแบบเห็นแค่ภาพในไอจีอย่างนี้
ผมก็รู้ไม่จริงไงพี่หนุ่ม
ใช่ไหมก็ไปพูดไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็เสียหาย

ไม่ใช่เอาไปพูดเข้าใจป้า ใช่ตบ ตบปาก

ตบปากพวก แกนั่นแหละก่อน อย่าให้เจอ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
สวัสดีค่ะ